คุณผู้ชมครับทุกวันนี้มิจฉาชีพมาสารพัดรูปแบบเลยนะครับ
อย่างกรณีของคุณป้าสายรุ้ง
คือคุณป้าเป็นวินรถจักรยานยนต์นะครับ
ถูกชายอ้างตัวอ้างตัวว่าเป็นตำรวจระดับท่านรองนะฮะ
แล้วก็ให้ไปส่งแหวนเพชรที่บ้านเมียน้อยคนที่หก
สุดท้ายท่านรองคนนี้เชิดโทรศัพท์ของคุณป้าสายบรุ้ง
ไปอย่างไร้ร่องรอยเลยนะครับ
คุณป้าสายบรุ้งหรือว่านางสายบรุ้ง

แหวนเพชรพร้อมกล่องสีแดง

โทรศัพท์ที่ถูกขโมยไป
เหตุการณ์นี้คุณป้าสายบรุ้งเล่าให้ฟังบอกว่า

รับจ้างอยู่ที่ซอยเสริมสันติตำบลมะขามหย่ง

โดยเมื่อวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมา
ระหว่างที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับวิน
ได้มีผู้ชายรูปร่างทวมแต่งตัวดีอายุประมาณห้าสิบปี
บอกว่าเขาเป็นนายตำรวจระดับรอง

รองไหนก็ไม่รู้นะก็เรียกท่านรองท่านรอง
โบกรถของเธอให้ไปส่งแถวอ่างศิลา
ระหว่างทางก็ชี้ให้ดูบ้านหลังหนึ่ง
โดยบอกว่าเนี่ยบ้านเมียน้อยผมคนที่หก
พอขี่รถผ่านสถานีตำรวจภูทรเมืองชมบุรี
ก็บอกว่าผมย้ายมาประจำการที่นี่แล้ว
แหมก็อวดไปนะนะว่าผมมีเมียเยอะแล้วก็ผมประจำการอยู่นี่แล้ว
คือแอบงงกันนะท่านรองไม่มีแบบคนขับรถไม่มีรถ ส่วนตัว
ท่านรองอาจจะรีบไงก็เลยมาให้ป้าสายรุ้งไปส่ง
จนมาถึงที่หมายปลายทางท่านรองขอยืมโทรศัพท์ของป้า
อ้างว่าที่ไม่ใช้โทรศัพท์ของตัวเองเพราะว่ากลัวเดี๋ยวเมียหลวงจะจับได้
ผมจะโทรไปหาหญิงอื่นไง
และพอท่านรองคุยโทรศัพท์เสร็จสับนะฮะ
ก็คืนโทรศัพท์ให้กับคุณป้าสายบรุ้งปกติแหละครับ
แต่สักครู่หนึ่งก็หยิบกล่องใส่แหวนกล่องสีแดง
ขึ้นมายื่นให้แล้วก็เปิดให้ดูโอ้โหแหวนวงโตเลยนะ
บอกว่าป้าสายรุ้งไปส่งที่บ้านเมียน้อยคนที่หกให้หน่อย

เมื่อกี้ผมชี้ให้ ให้ป้า ดูแล้วจำได้ไหมเออให้ป้าดูอะ
ป้าไปส่งสิ พร้อมกับขอยืมโทรศัพท์ไว้ก่อน
ป้าจะขอโทรศัพท์คืนก่อนจะไปส่งแหวน
เพราะว่าท่านรองยืมโทรศัพท์ไปคุยอีกแล้วอีกรอบหนึ่งแล้ว
แต่ป้าบอกเดี๋ยวจะไปส่งแหวนแล้วท่านรอง
เอาโทรศัพท์มาก่อนเดี๋ยวเผื่อต้องใช้
ท่านรองปฏิเสธบอกว่า
อ้าวไม่ไว้ใจผมเหรอผมเป็นตำรวจระดับรองเลยนะ
เดี๋ยวผมรออยู่ตรงนี้เอาโทรศัพท์ไว้นี่ก่อนแหละ
เออเดี๋ยวป้าก็กลับมานี่ไงผมขอยืมโทรก่อน

ป้าเอาแหวนไปเอาแหวนไปให้นู่นบ้านของเมียน้อยคนที่๖
เดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์ป้าไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ
ด้วยความเกรงใจเพราะป้าก็เห็นว่าเป็นถึงท่านรองเลยนะ
แล้วก็ไว้ใจก็เลยขี่รถจักรยานยนต์รถบินของเธอนะฮะ
ไปส่งแหวนที่บ้านหลังดังกล่าว
ที่ถูกอ้างว่าเป็นบ้านเมียน้อยคนที่หกเนี่ยนะฮะ
แต่เมื่อมาถึงบ้าน ติ้งตอง ติ้งตอง
ปรากฏว่าคนในบ้านออกมาเหมือนกัน
แล้วก็ป้าก็บอกว่ามีคนเอาแหวนให้มาส่งให้

แต่ปรากฏว่าคนในบ้านบอกว่าส่งอะไร
ไม่เห็นมีใครรู้จักท่านรองอะไรท่านรองไหนส่งอะไร

ปรากฏว่าป้าก็เลยจะรีบขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย

ไปถามซิว่าตกลงแล้วส่งถูกบ้านถูกที่หรือเปล่า

ไม่เจอแม้แต่เงาของท่านรองเลยนะฮะ

จะไปให้เมียเขาคนที่หกใส่เอามาให้เขาดู
แล้วหนูก็บอกพี่พี่งั้นขอโทรศัพท์หนูคืนหน่อยนะ
เขาบอกว่างั้นเอาไว้ที่พี่อะ
พี่เป็นรองนะน้องไม่เชื่อเหรอเจอ
เจอค่ะเจอเจอแต่เขาบอกเขาไม่รู้จัก

ก็คือขี่กลับไปดูที่เกิดเหตุที่เดิม
ใช่ก็คือไม่เจอแล้ว
ไม่เจอแล้ว ไปแล้ว

โลดพร้อมโทรศัพท์ของป้าสายบรุ้งเลยนะฮะ
ส่วนแหวนที่ท่านรองทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า
ให้ป้าไปให้บ้านเมียน้อยคนที่หก
แรกก็คิดว่าแหวนมันอาจจะแพงกว่าโทรศัพท์หรือเปล่า
เริ่มเลยนะฮะดูพลอยสิคุณนะแล้วเพชรล้อมอีกนะฮะ
แล้วก็ท่านรองก่อนหน้านี้ก็บอกโอ้โหแหวนเนี่ยตั้งราคาตั้งสองแสนบาทแน่
ปรากฏว่าป้าสายบรุ้งก็เอาไปให้โรงจำนำตีราคา
โรงจำนำบอกว่าเฮ้ย หาค่าไม่ได้
ทำไมมันมีมูลค่าทางจิตใจมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ?
มันเป็นแหวนปลอม ราคาไม่กี่ร้อยบาท อ้าว
โรงรับจำนำยังไม่รับจำนำเลย
เออคือป้ากะจะไปจำนำแล้วเอาตังค์ไปซื้อโทรศัพท์ใช่ไหม
นะฮะป้าสายรุ้งนะบอกด้วยนะครับว่า
ไม่ได้เสียดายโทรศัพท์แต่เสียความรู้สึก

ฝากเตือนถึงเพื่อนร่วมอาชีพ
และทุกคนเลยให้ระวังคนที่มาแอบอ้างตัว
โดยเฉพาะถ้ามาแบบว่ามุกเดิมแบบว่าเป็นท่านรองเนี่ย

ไม่ว่าจะให้เอาแหวนไปให้บ้านเมียน้อยคนที่
เจ็ด หรือว่าคนที่แปดอีกนะฮะอย่าหลงเชื่อเลยนะครับ